ไปดูที่อิทธิพลของพายุโพดุลกันก่อนส่งผลให้หลายจังหวัดทั้งอีสานกับเหนือนั้นอ่วมค่อนข้างจะมากเหมือนกันนะครับ
ไปเริ่มดูที่จังหวัดพิสุนุโลกกันก่อนนะครับสถานการณ์น้ำป่าก็เข้าไปหลากนะฮะ
แล้วก็ท่วมฉับพลันในพื้นที่ตำบลบ้านมุงแล้วก็ตำบลวังยางของอำเภอเนินมะปรางครับ
ที่จังหวัดพิศนุโลกนะครับก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่ครับ
ที่บริเวณถนนทางเข้าบ้านบุงนั้น จุดที่เป็นแลนด์มาร์คเขาบอกว่าเป็นแลนด์มาร์ค
ไปชมค้างข่าวค้างข่าวบ้านออกจากถ้ำเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ออกมาจากเทือกเขาเนี่ยตอนนี้นะน้ำเนี่ยเอ่อเข้าไปท่วมบ้านบริเวณของประชาชนแล้ว
ถนนเนี่ยสูงสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เซนติเมตรที่น้ำเข้าไปเอ่อท่วม ทางตอนนี้ทางการก็เร่งเข้าไปช่วยเหลือชาวบ้านในพื้นที่อยู่นะครับ
ทีนี้ไปดูอีกหนึ่งจุดนะคะก็หนักเหมือนกันจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
คุณผู้ชมหนักสุดเลยเนี่ยนะไปสำรวจตรวจสอบก็คือพื้นที่ตำบลวังหินตำบลสับเปิบ
แล้วก็ตำบลท้ายดงของอำเภอวังโป่งค่ะบริเวณนี้นะถูกน้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์
สมทบกับมวลน้ำในคลองสับเปิบก็เอ่อล้นเข้าท่วมมานะคะ
โดยเฉพาะตำบลวังหินเพราะว่าหนักที่สุดเลยพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านเนี่ย
ก็ได้รับความเสียหายชาวบ้านเองก็ต้องช่วยกันขนย้ายเข้าของขึ้นที่สูง
รวมทั้งถนนสายหลักสายรองภายในหมู่บ้านก็ถูกน้ำท่วมนะคะ
โดยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งสำรวจความเสียหายแล้วก็ช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่
ที่ได้รับผลกระทบแล้วค่ะ เพชรบูรณ์เนี่ยเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่กรมอุตุเตือนนะคะ
ว่าจะได้รับปัญหาเรื่องของน้ำสะสมแบบนี้เหมือนที่จังหวัดกาลสินเหมือนกัน
ฝนก็ตกต่อเนื่องนะคะน้ำท่วมทะลักหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในเขตเทศบาลเมืองค่ะน้ำเนี่ยท่วมบ้านเรือนประชาชน
ทำให้ชาวบ้านต้องเร่งขนข้าวของขึ้นสู่ที่สูงนะคะด้านพ่อเมือง
นายไกรสอนกรองฉลากก็เลยได้มีการลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหาย
และให้ความช่วยเหลือกับชาวบ้านที่อำเภอหนองกรุงศรี
ท่านผู้ว่าไกรสอนบอกว่ามีพื้นที่ที่ได้รับความเสียหายสองหมู่บ้านนะคะ
คือบ้านโนนศิลาหมู่สี่และบ้านสะอาดนาดี
รวมแล้วเนี่ยเสียหายหนึ่งร้อยเก้าสิบสี่หลังคาเรือนเลยค่ะ ครับ
น้ำก็เอ่อเข้าไปล้นท่วมพื้นที่โรงเรียนอนุบาลพลทองครับ
นักเรียนติดในโรงเรียนมากกว่าห้าร้อยคน
ออกมาเป็นร้อยคนจากชุมชนแล้วก็นักเรียนด้วย

ขณะที่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ด
มวลน้ำก็เอ่อล้นท่วมไร่นาตำบลคำพาอุง
แล้วก็ได้กัดซอสถนนเชื่อมระหว่างหมู่บ้าน

ขณะที่บริเวณโรงเรียนเมืองโพชัย
แล้วก็โรงเรียนโพชัยชนุปธรรม
โรงเรียนก็ปิดการเรียนการสอนเป็นการชั่วคราว

สกลนครก็อ่วมเหมือนกันค่ะ

สภาพหลังคาอาคารเรียนดนตรี
ของโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลค่ะ

นักเรียนสี่สิบคนกำลังเรียนดนตรีอยู่เลยค่ะ

นักเรียนต้องหนีตายกันจ้าละวัน

หลังจากนั้นก็มีพี่ทหารนี่แหละ
ช่วยเข้ามาตรวจสอบแล้วก็ประเมินความเสียหาย
ขนย้ายเรื่องของซากปรักหักพังแบบนี้นะคะ
แล้วก็ช่วยน้องออกจากจุดนี้
เพื่อที่จะไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยด้วย
โอ้โหอีสานตอนบนยังเจอกันเยอะนะคะ
โดยเฉพาะที่จังหวัดนครพนมค่ะ

ประเมินความเสี่ยงสถานการณ์น้ำนะคะ
ท่านบอกว่าหากฝนไม่ตกต่อเนื่อง

เพราะฉะนั้นพื้นที่นี้ก็ได้รับผลกระทบ
จึงได้มีการประสานหน่วยงานให้ดูแล
ตรวจสอบและเข้าไปช่วยเหลืออย่างเร่งด่วน
พร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนนะคะ

แล้วก็ย้ำด้วยว่าไม่อยากให้ประชาชน
ตื่นตระหนกกับเหตุการณ์นี้ ยังอยู่อีสานนะครับ

ในเขตชุมชนของเขต
เทศบาลเมืองนะฮะน้ำท่วมบ้านบริเวณหลายจุด
เหมือนกันชาวบ้านเร่งขนของออกจากพื้นที่

ส่วนถนนหลายสายรถยนต์สัญจรไปมาลำบากครับ

แล้วก็น้ำก็ท่วมด้วยเช่นเดียวกัน
ทีนี้ไปดูเมืองดอกบัวกันหน่อยนะคุณผู้ชมอุบลราชธานีก็ต้องเผชิญกับอิทธิพลของพายุโพดุล

ก็ต้องเอาเครื่องจักรแบ็คโฮลอย่างนี้

ข้ามลำน้ำเซบกแล้วก็ทำให้เกิดการซุดตัวแบบนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่อาสาสมัครรักษาดินแดนเจ้าหน้าที่กู้ภัยปพเขต
ก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องของกระแสน้ำที่มันไหลเชี่ยวกราก

บ้านกาบิน สิบเอ็ด รายที่ติดอยู่ที่เกาะไม่สามารถ
ที่จะอบพยพตัวเองออกมาจากพื้นที่ที่เสี่ยงภัยได้ทัน
ก็ต้องมีการช่วยเหลือกันแบบทุลักทุเลแบบภาพที่เห็นนี่แหละค่ะ
ส่วนที่โคราชนะคะตอนนี้เนี่ยมีน้ำท่วมถนนแล้วก็ทางลอดทางรถไฟ
รวมถึงโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลพลสงครามอำเภอเนินสูงด้วย
เจ้าหน้าที่ก็ต้องนำเครื่องสูบน้ำมาเร่งระบายน้ำที่มันท่วมโรงพยาบาลออก
เพื่อไม่ให้เข้าไปภายในตัวอาคารนะคะ
สาเหตุที่น้ำท่วมขังก็เกิดจากการก่อสร้างทางรถไฟ
ที่มีการวางท่อระบายน้ำขนาดเล็ก
ก็เลยปริมาณน้ำไม่สามารถไหลออกได้ทัน
ก็เลยท่วมโรงพยาบาลและถนนนะคะ
และที่บริเวณสนามโรงเรียนพิมาย
พิมายพิทยาวิทยานะครับน้ำท่วมสูง สี่สิบถึงห้าสิบ เซนติเมตรครับ
บริเวณเขตโบราณสถานกรมศิลปากรกุฎบรือศรีครับ
ที่บริเวณด้านหน้าประตูชัยพิมาย
น้ำท่วมสูง ห้าสิบถึงหกสิบ เซนติเมตรนะครับ
แล้วก็ถนนสายพิมายชุมพวงกมที่สิบสองถึง
ด้านหน้าโรงเรียนพิมายดำรงวิทยาคม
น้ำก็ท่วมไปหนึ่งช่องทางการจราจรด้วย

นครสวรรค์ตัวเมืองฝนตกทั้งวันทั้งคืนไม่หยุดเลย
อำเภอหนองเรือขอนแก่นก็ฝนตกทั้งคืน
จะหยุดไปเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เอง
สถานการณ์ฝนก็จะตกต่อเนื่องนะ

แต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงลดระดับความรุนแรงลงนี้ก็

ใช่ค่ะเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องนะคะ